ส่วนเรื่องของการตั้งด่านตรวจเนี่ยนะคะย้ำแบบนี้นะคะ
สามร้อยห้าสิบเจ็ด จุดทั่วประเทศ
เมื่อวานี้เริ่มในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะรอยต่อไปที่จังหวัดต่าง
เจ็ด วันนี้บวกอีกห้านะคะการทำงานหลังจากนี้ไปจะเข้มข้นมาก
ก็คือจะต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยต้องมีการให้กำลังใจกันหน่อยค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ทำงานตามจุดต่างๆเนี่ยนะคะด่านตรวจต่างๆมีทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจ
และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่นะคะจุดตรวจบริเวณใต้รถไฟฟ้า
บี ที เอส Bearing และจุดตรวจถนนพระรามสองขาเข้ากรุงเทพค่ะ
โดยจุดนี้ก็ยังคงทำงานเข้มงวด
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจอุณหภูมิร่างกายเชิญลงมาสอบประวัติ
ตรวจอุณหภูมิหลายหลายครั้งเพื่อความแน่ใจตรวจบัตรประชาชน
ตรวจหลายอย่างเนี่ยนะคะ พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
พอลงพื้นที่เห็นความร่วมมือของประชาชน
ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแม้การจราจรจะติดขัดสักเล็กน้อยนะคะ
นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกจากทิพย์นะคะ
ขอให้ประชาชนที่เดินทางออกจากบ้านอย่าลืมนะ
อย่าลืมบัตรประจำตัวประชาชนสวมหน้ากากอนามัยเหมือนท่านด้วยนี่นะคะ
กเจ้าล้างมือด้วยและตอนนี้ช่วงนี้เผื่อเวลาการเดินทางสักนิดนึง
เพราะว่าด่านอาจจะเยอะเนี่ยนะคะ นอกจากนี้ค่ะพูดคุยกับประชาชนแล้ว
ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบรถต่างจังหวัดหน่อยนะ
ที่จะเดินทางเข้ากรทมทำให้เป็นพิเศษเลย
อกจากนี้กวดขันผู้ที่ใช้โอกาสนี้ทำผิดกฎหมายด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลักลอบขนยาเสพติดหรือว่าขนสินค้าต้องห้ามต่างๆนะคะ
มาสรุปจุดต่างเอาในกรุงเทพก่อนนะคะ
ถ้าจะสรุปทั่วประเทศก็คงต้องใช้เวลานานนะ สามร้อยห้าสิบเจ็ด จุด
เอากรุงเทพเอากรุงเทพเจ็ดจุดเจ็ดจุดที่เริ่มเมื่อวานนะคะ
สะพานข้ามแยกคลองประปาคลองประปาถนนแจ้งวัฒนะ
ใต้ด่วนมหานครถนนสุวินทวงศ์ฝั่งขาเข้า ถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกซอยสามสิบเก้า
หน้าปั๊มเอสโซใกล้ บี ที เอส แบริ่ง บริเวณหน้าศูนย์โตโยต้าถนนราชพฤกษ์
ใต้สะพานภูมิพลถนนสุขสวัสดิ์ฝั่งขาเข้าหน้าปั๊มปตทพระรามสอง
ซอยพระรามสอง เก้าสิบห้านะคะนี่คือจุดของเมื่อวาน
วันนี้ประกาศเพิ่มเติมอีกห้าจุดใครที่จะเดินทางนะคะ
อย่าลืมนะคะเผื่อเวลานะคะที่ห้าจุดเพิ่มเติมวันนี้
ไปถนนบางนาตราดอันนี้วิ่งด้านล่างนะ
ก็คือออกภาคตะวันออกส่วนด้านบนล่ะ
มีการกักไหมมีเช่นเดียวกันนะคะ
ก็คือทางยกระดับบุรพาวิถีด่านบางจากขาเข้า
ส่วนถนนวิภาวดีที่จะออกไปนู่นเนี่ยนะคะ

ส่วนด้านบนล่ะทางยกระดับดอนเมืองโทเว

ก็คือบริเวณใกล้ด่านอนุสรสถานค่ะ